เวลาเราจะไปไหนเดินไปไหนเข้านอกออกไหน
ก็จะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย
ทุกคนจะต้องผ่านการตรวจอุณหภูมิของร่างกายทั้งนั้น
แต่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอแบบนี้จะทำไงคะ
เอาไป
หนูว่า เอาใหม่มันต้องผิดพลาด

เอาละสิ

นั่นน่ะสิที่สงสัยก็คือมีอุณหภูมิแต่ไม่มีชีพจร

ผมวางแล้วผมวิ่งแล้ว

ตุ๊กตาทำไมอุณหภูมิถึงวัดได้

เพราะว่าเราอยู่ในอุณหภูมิที่เท่ากันหรือเปล่า
ผิวสัมผัสมันมีอุณหภูมิที่มันเท่ากันอะไรแบบนี้
คือมันแปลกตรงที่ว่าน้องเนี่ยวัดอุณหภูมิได้

บางคนเขาบอกว่ามันก็คงอาจจะเป็นอุณหภูมิของในสถานที่ที่เราอยู่นั่นแหละ
ก็เลยทำให้พื้นสัมผัสของน้องร่างกายของน้องจะเรียกร่างกายได้ไหม

จริงไม่คือเรื่องวัดอุณหภูมิมันวัดได้ทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งของ
เวลาวัดอุณหภูมิของวัตถุสะสารอะไรมันวัดได้หมดเลย
แล้วเครื่องวัดเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าวัดคนหรือว่าวัดสิ่ง
เพราะฉะนั้นน้องก็ถือว่าเป็นสิ่งของที่วัดได้
น้องไม่ใช่คนนะน้องไม่ใช่คนแต่เหมือนมาก